ผู้ชายคนนี้ไปเที่ยวมาเที่ยวเสร็จก็จะขับรถกลับบ้าน
ขับรถกลับบ้านปรากฏลืมเลี้ยว
ฮะ ทำไมมีคำว่าลืมเลี้ยว ใช่
ก็ไปเที่ยวมาไง ลืมเลี้ยวแล้วตก เมาเหรอ

นะคุณผู้ชมนี่เขาลืมเลี้ยวครับ
อ้าวญาติญาติต้องเฮลาโลกันมา

แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากนักประดาน้ำของมูลนิธิกู้ภัย

พี่มาช่วยเอารถผมขึ้นจากสระกลางเมืองเพชรบูรณ์หน่อย
ตรงนี้มันลึกเกือบสองเมตรคุณผู้ชมครับ
นักประดาน้ำดำลงไปพี่ดำดำดำดำลงไป

ดำลงไปนะครับใช้สลิงคล้องล้อรถไง อ่าแล้ว ค่ะ
ก็เอาเครนเครนยกยกยกนี่
ขึ้นมานะครับเอามาขึ้นข้างตะหลิ่งนี่แหละนะ
นายธนัชชานะครับนายธนัชชาอายุ
สิบหกปีคุณผู้ชมครับอยู่ตะบนนางงั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ

ผมมาขับรถจากบ้านมาคนเดียวพี่ไปเที่ยวสถานบันเทิงนะ
อยู่ใกล้กับสระที่ผมตกนี่แหละ
โดยจอดรถไว้ในซอยพอตีหนึ่งครึ่งนะครับ
เขาปิดร้านใช่ไหมผมก็ขับรถออกมา
ขับรถเร็วไหมพี่พอประมาณเออพี่เขาเข้าใจตอบ
ขับรถเร็วไหมพี่พอประมาณนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางแยกครับแต่เข้าใจว่า
เข้าใจหรือเมาผมไม่รู้ไม่แน่ใจนะ
พี่เขาเข้าใจว่ายังไม่ถึงก็เลยไม่ได้เลี้ยว
ที่ไหนได้ล่ะพอลืมเลี้ยวไงลืมเลี้ยว
รถมันพุ่งขึ้นทางเท้าก่อนแล้วพุ่งตกลงไปในสระน้ำครับ
ตั้งสติได้พยายามเปิดประตูฮะแต่เปิดแน่เปิดไม่ได้
แล้วก็มุดตัวว่ายน้ำออกมานะครับ
ก็จมจมรอดมาได้อย่างหุดหวิด
เรื่องของคดีเออคดีนี้มันยังไงเนี่ย
คือตำรวจบอกว่าเอาไม่เป็นไรคุณธนชานะฮะ
ไม่มีคู่กรณีนะแต่ตำรวจต้องทำตามขั้นตอน
เดี๋ยวคุณเนี่ยมาให้ปากคำที่โรงพักด้วยก็แล้วกันครับ